สถานที่ท่องเที่ยวสวยเนี่ยมันยังไม่หมด

เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดจันทบุรีเลยทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็อยู่ใกล้กับเนินนางพญา
มันจะเป็นสะพานไม้ทอดยาว
ไปถึงเจดีกลางทะเล
หน้าบริเวณอ่าวคุ้งกระเบนค่ะ

ภาพจากมุมบนใช้กล้องโดรนเนี่ย

คุณมีกระด้งไปด้วยเหรอ?

นี่คือสะพานไม้ทอดยาวมาก

เรียกกันว่าจุดชมวิวเจดีกลางทะเลบ้านหัว
แหลมมีอายุกว่าสองร้อยปีแล้วนะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลสนามชาย
อำเภอนายายอามซึ่งนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัด
จันทบุรีเลยโดยมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะพากันเดินทางเดินทอดน่อง
บนสะพานไม้ที่ยื่นออกไปกลางทะเล
ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะนี่คือเจดีกลางน้ำคุณ
ก็จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นสบายรับลมทะเลแบบใกล้ชิด
พร้อมทั้งถ่ายภาพบรรยากาศสวยกลางทะเลได้ด้วย
คุณลองคิดสภาพเราอยู่กลางทะเลอยู่กลางสะพาน
ถ่ายภาพออกไปก็จะเห็นวิวท้องทะเลกว้างสุดลูกหูลูกตาเลย
แต่ตอนไปเขามีข้อปฏิบัตินะครับ

แล้วก็ใครที่จะไปชมพวกพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้
บรรยากาศนี่ก็จะสวยมากเลยนะคะ
แล้วก็สามารถชมวิวได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลย
นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปจุดชมวิวแห่งนี้
สามารถจอดรถได้ที่บริเวณทางลงเนินนางพญานะคะ
แล้วก็เดินเท้าเข้าไปเพื่อชมบรรยากาศ
หรือจะนั่งรถรับส่งของชาวบ้าน
เขาก็มีไว้บริการนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกันค่ะ

แต่อย่างที่บอกแหละว่าเขามีกฎกติกามารยาทเอาไว้แปะเอาไว้นะคะ
อ่านกฎกติกาก่อนแล้วก็ปฏิบัติตามกันด้วย

แล้วนี่มันเป็นสะพานที่ทอดยาวลงไปกลางทะเลนะคะ
ก็ถ้ามีโอกาสเนอะอยากจะให้ไปเที่ยวกัน
เราจะได้เห็นสถานที่อันซีนสวยของประเทศไทยด้วย
ทะเลนี่ผมไปเที่ยวบ่อยโอ้ชอบมากค่ะ
ใช่ก็คุณเพิ่งขึ้นจากทะเลมานี่

อยู่แถวนั้นคุณผู้ชมไปทะเลระวังเจอคุณชนะ
มีแต่คนชอบพูดว้ายคนผีทะเล
เออเขาไม่ได้ชมนะน่ะ
ว่า ไม่ต้องดีใจ
เราก็เข้าใจผิดมาตลอดอุ้ยคุณผีทะเล
ไม่ผลพิษทะเลอย่างนี้